เรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคุณผู้ชม
พ่อพาลูกขี่คอหารังพึ่ง พลัดจนน้ำชีสูญหาย
คุณพ่อท่านหนึ่งค่ะชื่อว่าคุณศิวกรอายุสี่สิบสองปี
ไปกับลูกชายอายุสิบห้ากับเก้าขวบนะคะ
จะไปหารังพึ่งแต่ว่าการไปหารังพึ่งเนี่ยต้องข้ามแม่น้ำชี
ทีนี้ลูกชายอายุสิบห้าขวบข้ามไปก่อนแล้ว
รออีกฝั่งหนึ่งลูกชายอายุเก้าขวบว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ
สิ่งที่พ่อทำคือเอาลูกขี่คอแล้วข้ามแม่น้ำชีไป
แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมมันมีจังหวะหนึ่งค่ะ
ศูนย์หายนะคะเนี่ยค่ะจนถึงตอนนี้ที่เราอ่านข่าวกันเนี่ย
ก็ยังไม่รู้ชะตากรรมเหมือนกันนะคะว่าคุณศิวกรเป็นตายร้ายดียังไง
เอาเป็นว่าสถานะตอนนี้คือเป็นผู้สูญหายแล้วกันนะคะ
นี่ค่ะกู้ภัยแล้วก็นักประดาน้ำเนี่ยก็ต้องช่วยกัน
แล้วค่ำมืดแบบนี้อุปสรรคสำคัญเลยก็คือความมืดนี่แหละค่ะ
แล้วก็แม่น้ำชีเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านบอกว่าก็ไหลเชี่ยวกรากด้วยนะคะ
แม่น้ำชีอยู่ในตำบลพลับพลาอำเภอเชียงขวัญจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะคุณผู้ชม
นี่เจ้าหน้าที่ก็งมหากันทั้งใต้น้ำแล้วก็หากันทั้งริมฝั่งแม่น้ำชีนะคะ
ใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เจอคุณศิวกร
ทีนี้ทำไงต้องหยุดก่อนค่ะแล้ววันนี้เนี่ยก็จะต้องมีการหากันต่อนะคะ
ส่วนญาติเองที่อยู่บนฝั่งเนี่ยก็ต้องช่วยกันตามความเชื่อของคนไทยนะคะ
ทำพิธีขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็พระแม่คงคา
ผู้ปกปักรักษาแม่น้ำท่าจีนมีการเอาขันห้าแล้วก็เหล้าขาวทูบเทียน
มาทำพิธีตามความเชื่อเพื่อให้คุณศิวกรผู้สูญหายปลอดภัยนี่
บัตรประจำตัวประชาชนของคุณศิวกรนะคะเอามาออกชื่อเอ่ยชื่อแบบนี้นะคะ
ทีนี้เราไปถามคุณสิริชัยวุทายุทธ์อายุสิบห้าปี
เป็นลูกชายคนโตของคุณศิวกรบอกว่าช่วงเย็นคุณพ่อตัวเขาเอง
แล้วก็น้องชายวัยเก้าขวบมาที่แม่น้ำท่าจีนตรงนี้แหละค่ะ
เพื่อที่จะไหว้ข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งไปช่วยกันหารังพึ่ง
ตัวเขาเองที่บอกไป ว่ายน้ำไปก่อนนะคะ ว่ายน้ำไปก่อน
แล้วยืนรออยู่ฝั่งแม่น้ำชีนะคะส่วนคุณพ่อเนี่ย
ก็เอาน้องชายเนี่ยขี่คอข้ามแม่น้ำชีจนกระทั่งพอมาถึงกลางแม่น้ำ
จู่คุณพ่อเนี่ยดำผุดดำไหว้อยู่สองสามรอบอะค่ะ
คุณผู้ชมตรงนี้มันเป็นเรื่องเศร้า ด้วยจิตวิญญาณของความเป็นพ่อ
ขนาดว่าพ่อเนี่ยคือจมน้ำแล้วนะคะตอนนั้นแต่สิ่งที่พ่อทำคืออะไรรู้ไหมคะ ครับ
อันนี้ลูกชายอายุสิบห้าปีของผู้สูญหายเล่าให้ฟังนะคะ
พ่อพยายามดันตัวน้องชายให้กลับขึ้นฝั่งให้ได้ก่อน
คือยังไงก็ตามให้ลูกเนี่ยรอดก่อน ให้ลูกรอดก่อน
แต่ตัวเองจมหายไปอะค่ะทีนี้คุณสิริชัยบอกว่าเห็นท่าไม่ดี
แล้วก็เลยกระโดดลงไปช่วยน้องขึ้นมาบนฝั่งได้สำเร็จนะคะ
แล้วตัวเองพยายามกลับลงไปในแม่น้ำชีอีกรอบหนึ่ง
จะไปหาคุณพ่อแต่ก็หาไม่เจอแล้วก็เลยตัดสินใจขึ้นมาฝั่งก่อน
แล้วก็ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านมาช่วย
ทีนี้ภรรยาของผู้สูญหายบอกว่ายังไงก็แล้วแต่นะ
ก็ยังเชื่อว่าคุณศิวากรยังคงมีชีวิตอยู่
อาจจะว่ายน้ำขึ้นฝั่งตรงไหนสักจุดหนึ่งนะคะ
ครับเอาใจช่วยนะขอให้เจอโดยไว

นะฮะ อืม ค่ะ